เรื่องของจ่าเฉยนะครับที่มีชาวบ้านไปกราบไหว้บูชา
นี่ดิฉันรอข่าวนี้อยู่นะเนี่ยเพราะว่าพอมันใกล้วันที่หนึ่งแล้วก็เลยอยากรู้
แต่จุดเริ่มต้นของความเชื่อของชาวบ้านนะครับเพราะว่าชาวบ้านที่ไปติดต่อที่โรงพักเนี่ย
เขาก็ไปกราบไหว้เห็นว่าตั้งตรงานอยู่ตรงนั้น
คือไปกราบไหว้ขออะไรรู้ไหมคุณขอให้สู้คดีได้ขอให้ชนะคดีต่างนานา
จนปรากฏว่าตอนนี้กลายเป็นเรื่องของการขอตัวเลขเรื่องความเชื่อไปแล้วนะครับ
นี่ค่ะยืนตะเบ๊ะอยู่แบบนี้เลยสิบตำรวจโทบุญยืนนามสกุลพิทักษ์บ้านค่า
มีชื่อด้วยนะจริงก็คือรูปปั้นจ่าเฉยที่ตั้งตรงานที่หน้าสถานีตำรวจภูธรบ้านค่ายจังหวัดระยอง
ตั้งแบบนี้มาหลายสิบปีแล้วเป็นที่คุ้นเคยของชาวบ้านค่าย
เพราะเวลาชาวบ้านที่มีคดีความเดินทางมาก็มักจะหันไปไหว้ก่อน
บนบานเป็นที่พึ่งสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นโรงพักแล้วบอกว่าส่วนใหญ่ประสบความสำเร็จ
ดิฉันว่าไม่ใช่แค่ชาวบ้านตำรวจเองก็เหมือนกันนะเวลาจะไปจับผู้ร้ายจะไปทำคดีต่างๆ
คือตำรวจทุกคนเขาบอกแบบนี้เขาจะยกมือไหว้ก่อนไปทำงาน
ขอให้ประสบความสำเร็จและที่สำคัญแคล้วคลาดปลอดภัย
ผู้สื่อข่าวของเราไปพูดคุยกับร้อยตำรวจเอกดันัยพุ่มพวยรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสพบ้านค่ายเลย
ก็เล่าให้ฟังในฐานะรับราชการที่นี่มาตั้งแต่เป็นตำรวจชั้นประทวนอยู่ที่นี่มานานแล้ว
บอกว่ารูปปั้นจ่าเฉยก็คือสิบตำรวจโทบุญยืนพิทักษ์บ้านค่าย
อันนี้ตั้งชื่อไว้ให้เลยนะครับก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แล้วคุณ
เกือบยี่สิบปีแล้วนะฮะสมัยพันธ์ตำรวจเอกบรรลือสว่างแจ้งเป็นผู้กำกับ
ส่วนที่ตั้งชื่อว่าสิบตำรวจโทบุญยืนเพราะมีความหมายฮะ
ประชาชนมาติดต่อราชการก็จะพบสิบตำรวจโทบุญยืนก่อนเป็นอันดับแรก
ยืนอยู่แบบนี้ไง ยืนอยู่แบบนี้หันไปไหว้ก่อนเลย
พี่บุญยืนช่วยลูกด้วยขอให้ลูกรอดจากคดี
แล้วนามสกุลด้วยใช่ไหมนามสกุลพิทักษ์บ้านค่ายเนี่ย
คือมันก็เหมือนกับว่าพอมาอ่านป้ายที่หน้าอกเสื้อ
ชาวบ้านเขาก็จะอุ่นใจไงว่าคอยพิทักษ์ชาวบ้านค่าย
คอยดูแลชาวบ้านค่ายแบบนี้นะครับ
แล้วก็มีร้อยตำรวจโทนายหนึ่งเนี่ย
ก่อนหน้านี้มีคำสั่งถูกย้ายให้ไปเป็นตำรวจภูทรภาคสอง
ก็ได้มาบนบานรูปปั้นของสิบตำรวจโทบุญยืน
ขอให้ได้กลับมารับราชการในพื้นที่ระยองหน่อย

แล้วก็ได้ปูนบำเน็ตเปลี่ยนยศที่บ้าง

หมายถึงว่าทางร้อยตำรวจโทนายหนึ่งที่มาขอเนี่ย
ได้กลับมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ

หรือว่ารูปปั้นสิบตำรวจโทบุญยืนดี

ก็เลยเปลี่ยนยศที่บั้งของสิบตำรวจโทบุญยืน
ให้เป็นร้อยตำรวจเอกบุญยืนณบัตรนั้นนะครับ
ไม่รู้จะไปหาใครก็มามีเรื่องมีอะไรก็มาบน ได้สมหวัง ตอนแรกเขาชื่อ

โทบุญยืนเนี่ยชื่อนี้เลยครับพิทักษ์บ้านค่ายพิทักษ์บ้านค่ายเลยครับ เพราะอะไร
ชื่อนี้ ก็ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรก็จะตั้งชื่อนี้
แล้วก็พิทักษ์บ้านค่ายเป็นตำรวจของบ้านค่าย ท่านเป็นคนยืน แล้วเอาไว้พิทักษ์ปกปักรักษาพิทักษ์ บ้านค่าย อ่า

แต่อย่างไรก็ตามถือว่าเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล

แต่เมื่อสำเร็จเรื่องที่ขอแล้ว
ทางโรงพักไม่ได้อนุญาตนะ
ให้เอาขวดน้ำดงน้ำแดงของไหว้มาถวาย

แล้วก็ทางด้านของภูมิกับการสพบ้านค่ายเนี่ยนะครับ
ก็บอกว่าเมื่อผมย้ายมาดำรงตำแหน่งที่นี่
ก็ได้สั่งให้ทาสีชุดและเครื่องแบบใหม่
ให้สีชุดของร้อยตำรวจเอกบุญยืน
ใกล้เคียงกับเครื่องแบบตำรวจด้วยนะครับคุณ
แต่เอ๊ะไอ้ที่ทาสีใหม่เนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะว่าแบบ
มีเป็นชุดกลายเป็นสีขาวไปเรียบร้อยจากแป้ง

แล้วก็ถือว่าอะไรนะเป็นที่พึ่งทางใจด้วยนะฮะ